คุณผู้ชมทีนี้เชื่อแหละค่ะว่าคนไทยเนี่ยตอนนี้ความหวังเนี่ยเหมือนกับว่าริบหรี่แล้วเพราะว่าโดนโควิดเนี่ยมันล้อมรอบไว้หมดนะคะได้รับผลกระทบกันเต็มๆแต่เมื่อวานบางคนก็ยังมีหวังเพราะแม่น้ำหนึ่งจุดประกายหวังจุดประกายฝันด้วยการจุดธูปบูชาปู่พญานาคราชแล้วเลขที่แม่น้ำหนึ่งจุด

คลิปแม่น้ำหนึ่งถึงขั้นว่าร่ำไห้เลยค่ะ รางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก

ขอฝากทุกคนขอบคุณนะคะ

มันเป็นความกดดันที่มันกด
ดันแบบมากมากมากมากมากมาก
โดนด่าโดนว่าโดน สารพัดไม่มาหรอก

สุดท้ายปู่ก็ทำให้เห็น

เพราะบางคนบอกว่าเลขของน้ำหนึ่งอะ

คือโดนปรามาสไว้ เรียกแม่น้ำหนึ่งว่าอี
เหรอนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมแม่น้ำหนึ่งเนี่ยระบายออกมาแบบอัดอั้นตันใจนะคะ
หลังจากที่เลขก้านทูบของปู่พญานคราชที่เธอจุด
เมื่อค่ำวันที่ สามสิบ มิถุนายน คือเมื่อวานเราก็ให้ดูไปเต็มๆ
มันไปชนกับเลขของหมอไก่ใช่ไหม
นี่คุณผู้ชมเลขก้านทูบเธอจุดได้
เป็นเลขชุดเดียวกับเลขรางวัลเลขท้ายรางวัลที่
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ถึงขั้นร้องไห้เลยนะคะเธอดีใจค่ะ
เพราะเธอบอกว่าเธอกดดันแล้วก็กังวลมาก
แต่พอมันออกแบบนี้แล้วตอนนี้เธอสบายใจมากขึ้น
พนักงานของเธอเนี่ย ถูกไปตามตามกันเลยนะถูกยกบริษัทเลย
บอกว่านี่เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเธอนี่แหละของแท้ค่ะ
แต่หลังจากที่เธออัดคลิปลงมาแบบนี้
ราม่าก็บังเกิดค่ะเพราะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า
ให้เธอเนี่ยเลิกจุดทูปปู่สักทีเพราะจุดแล้ว
หาซื้อเลขไม่ได้ลอตเตอรี่ก็แพงขึ้น
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ไม่เลิกจุดทูปอย่างแน่นอน
เพราะหน้าที่เธอคือจุดทูบส่วนการหาซื้อ ไม่ได้หรือราคาแพงมันไม่ใช่เรื่องของเธอหน้าที่เธอคือจุดทูบหน้าที่คุณคุณก็ไปหาซื้อเอา
เธอได้บอกกลางรายการข่าวใส่ไข่กับพี่หนุ่มกัญชัยไปเลยนะคะ
บางคนมาว่าเธอไงอยากดังหรือเปล่า
อยากเข้าวงการบันเทิงเหรอเธอบอกว่าเธอไม่ได้อยากดัง
ไม่ได้อยากเข้าวงการบันเทิงแต่ขออยู่วงการตัวเลขของเธอต่อไป
วงการตัวเลขก็มานะจ๊ะแต่ที่ปังปุริเย่ไม่แพ้กันเลย
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่า
นีเนี่ยให้เลขตรงแบบเป๊ะเวอร์แบบนี้นะคะ
ฉะนั้นแล้วงวดหน้า สิบหก กรกฎาคม

ของเขาดีจริง ครับของเขาดีจริง นะคะ นะฮะ
เอาล่ะมาดูเราต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะ
แม้เราจะไม่ถูกแต่เราต้องไปแสดงความยินดี
กับคนที่เขาได้รางวัลที่หนึ่งกันหน่อยฮะ
ยินดีกับเศรษฐีใหม่รายแรกครับคุณผู้ชมนี่ฮะ
โอ้โหคุณสุประโชคอาจจะไม่พอใจนิดนึ

ครับผมนายพักดีแจ่มใสอายุ
เขาเป็นชาวอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินฮะ
เจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมายเลขเจ็ดหนึ่ง
รับเงินรางวัลไปหกล้านบาทครับยิ้มแป้นเลยนะนะฮะ
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าตั้งใจซื้อเลขดังของแม่น้ำหนึ่งนั่นแหละจะไปหาซื้อได้ยังไงเขาก็หาซื้อไม่ได้นะครับนะครับเขาบอกเขาตามมาแล้วสามงวดแต่งวดนี้หนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยหาซื้อไม่ได้
เห็นเลขท้ายหนึ่งเจ็ดนะฮะเหลืออยู่ในแผงลอตเตอรี่ของพ่อหนึ่งฉบับคือพ่อเขาขายลอตเตอรี่อะ
เขาก็เลยเลือกหยิบเก็บไว้จึงโชคดีสมใจครับ
ให้เอาไปใช้หนี้แล้วก็แบ่งไว้ทำบุญ
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้ทำทุนต่อไป
ผู้หญิงคนต่อไปที่ขึ้นแท่นเศรษฐีนีนะฮะคุณน้ำหวานหรือนางสาวดวงนภาอายุยี่สิบสามปี
เป็นพนักงานประจำร้านแม่จำเนียนสาขาห้าแผงลอตเตอรี่ชื่อดังในตลาดสำโรงจังหวัดสมุทรปราการท่านนี้ครับ
เธอเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคว้ารางวัลถึงหกล้านบาท
ซึ่งเป็นเลขที่นำมาเสี่ยงโชคเป็นทะเบียนรถนะครับจักรยานยนต์ที่เพิ่งจะซื้อได้มาได้ไม่นาน
คือซื้อตามมาตลอดนะฮะใครที่เขาออกรถใหม่ก็จะทำแบบนี้แหละนะครับ
ส่วนงวดนี้เนี่ยในร้านเนี่ยเหลือสลากฉบับเดียวนะฮะ
จากที่เธอเนี่ยขายให้ลูกค้าไปหมดแล้วเธอก็เลยเอ้าซื้อเก็บไว้เองก็ได้นะครับ

แกซื้อนะเออแต่เมื่อรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตื่นเต้นมากครับร้องตะโกน
ร้องไห้ด้วยความดีใจนะครับ แม่ไปชมบรรยากาศที่น่าอิจฉา
สักหน่อยฮะ ดีใจด้วย ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่ง เอ้ยดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย ดีใจด้วยค่ะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ใบค่ะ โอ้ยเราถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้ใจเย็นใจเย็น อ่าดีใจด้วยนะคะ
ของเรานะคะ น้องแอดมินสวยๆของเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่หนึ่งเข้าร้านแม่จำเนียรสาขาห้า อะลอง อะดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย โอ้โห ผมอยากจะร้องตะโกนแบบนี้บ้างจัง
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็อยากร้องตะโกนแบบคุณน้ำหวานเขา
คืออยู่ดีร้องแบบนี้ไม่ได้นะต้องมีวาระนะฮะ

หมอดูสวนมาเลยนะ เองทำงานต่อไป ไงฮะ
เพราะไม่ถูกเออนะฮะเองไม่มีดวงทางนี้
เจ้าของร้านเนี่ยเล่าอีกบอกว่ายังมีลูกค้าชาวจังหวัดสิงห์บุรีดวงเฮงนะครับ
ได้รับเงินสิบสองล้านนะฮะ
หลังจากซื้อสลากผ่านช่องทางออนไลน์กับทางร้านอีกสองฉบับด้วยนะครับ
ไปที่ราชบุรีบ้างนายซาอุเขาเป็นชาวกะเหลี่ยง
อายุยี่สิบสามปีนะฮะทำงานอยู่โรงงานผลิตน้ำผลไม้
ในอำเภอดำเนินสะดวกกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนครับ
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งรับโชคไปก้อนโตหกล้านบาทครับ
เขาเล่าบอกว่าก่อนจะเลือกหยิบสลากเนี่ยนะ
ก็อธิษฐานขอบารมีของหลวงพ่อสดเกจิชื่อดัง
ให้ช่วยหนุนนำโชคกระทั่งถูกรางวัลใหญ่สมใจนะครับ
ซึ่งเงินรางวัลที่ได้มาก็จะแบ่งไปทำบุญ

แล้วก็สร้างสนามฟุตบอลนะฮะ
น่าจะแบบสนามฟุตบอลให้เช่าอะไรอย่างนี้

แล้วก็ตั้งใจจะบวชที่วัดหลวงพ่อสดธรรมยาการามนะครับ
จะบวชด้วยแหละนะฮะโอ้ดีจริงเลยดีใจด้วยครับ

และงวดนี้เหมือนทางพื้นที่อีสานจะค่อนข้างขลังเหลือเกิน
เพราะว่าคนถูกหกล้านหกล้านหกล้านอยู่แถบนี้หมด

เริ่มกันที่จังหวัดศรีสะเกดหกล้านเหมือนกัน
หนุ่มคนนี้ตะวันชัยแสงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แกได้เลขเด็ดมาจากไหนจากทะเบียนรถของแกฮะ

อ้าวแล้วมาเป็นห้าหนึ่งเจ็ดได้ไงเลขท้าย อืม
เรื่องของเรื่องคือพอเจ็ดหนึ่งหกใช่ไหม
เขาก็อยากจะไปหากลับเอ้าหกหนึ่งเจ็ดก็ยังดี
ที่แผงไม่มีก็เลยเอาห้าหนึ่งเจ็ดคือตั้งใจจะได้แค่
ท้ายท้ายไปท้ายมาถูกสามตัวหน้าแถมไปด้วย
ถูกหกตัวรวดฮะรางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยเลยหกล้าน

หนี้ให้ลูกแล้วก็เก็บไว้ใช้เองนะฮะสร้างบ้านใหม่ด้วย
อีกท่านหนึ่งอีสานอีกท่านหนึ่ง บุรีรัมย์
คุณปัณพัฒน์ศรีอินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นลูกจ้างของสำนักงานกิ่งกาชาติ
อำเภอลำปลายมาศบุรีรำนี่เศรษฐีนีคนใหม่หกล้านฮะ
ตอนแรกเนี่ยไม่อยากจะซื้อเลยไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอก
แต่น้องที่สำนักงานพี่หนูขายเป็นอาชีพเสริมเออมามามาเอามาใบหนึ่งคนจะรวยช่วยไม่ได้เหลือใบเดียวเอามาใบหนึ่งก็ถูกฮะ หกล้านไปเป็นที่เรียบ ค่ะนั่นไง
ร้อยแล้วแต่คุณปานพัฒน์บอกหนูยังคิดไม่ออกนะหกล้านเนี่ยหนูจะใช้อะไรดี ช่วยคิด ไหม โอ้โ ห

ขยับต่อยังอยู่อีสานเศรษฐีรายใหม่
อยู่ที่กุมภาวะปีอุดรธานีชื่อว่าลุงจ่อย

ดูราศีสิเนี่ยถ่ายภาพรัวราศีออร่า

จ่อยที่ท่านนี้ฮะลุงจ่อยตอนนี้เป็นนุ่มโสดโคตรฮอต

แกไม่มีลูกแกไม่มีเมียรางวัลนี้ได้แต่ใดมา
แกบอกแกฝันฝันถึงแฟนเก่า
เฮ้ยฝันถึงแฟนเก่า ฝันถึงแฟนเก่าหลายครั้ง แฟนเก่าให้โชค
แล้วฝันถึงของเก่าแก่
ดังนั้นแกตื่นมาไอ้แก่นี่แฟนไม่เกี่ยวนะ

ดังนั้นเอาเลขเก่าดีกว่าเลขเก่าคือหนึ่งเจ็ด

สองตัวท้ายงวดที่แล้วแต่ฝันถึงของเก่า

ก็เลยซื้อหนึ่งเจ็ดมาฮะก็กะว่าจะถูกแค่สองตัวไปไปมาอีกสี่ตัวหน้า
ถูกรวดด้วยนะฮะลุงจ่อยแกก็เลยกลายเป็นคนโสดที่โคตรฮอต
ในขณะนี้นะฮะของพื้นที่อุดรธานีหกล้านเต็ม
จะมีพี่น้องอยู่ห้าคนรวมทั้งหมดเนี่ยหกคนนะฮะ

แบ่งเงินให้กับพี่น้องและที่เหลือจะเก็บไว้ใช้เอง

อีสานต่อเลยค่ะที่ชัยภูมิกับสุรินทร์เหมือนกันนะคะ
นี่สองรายที่จังหวัดสุรินทร์นี้ต้องบอกว่าขอบคุณแม่น้ำหนึ่งนะเพราะเขาเอา
น้ำหนึ่งจุดเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกทั้งสองคนเลยนี่ค่ะผู้ดวงดีนะคะขึ้นโรงพักกันเลยคราวนี้ไปที่โรงพักรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะมีคนโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
คนก็คือนางสาววราพรสมสิทธิ์
อายุสามสิบแปดปีกับคุณจรัสสะหอมอายุหกสิบปีนะคะ
ก็คุณวรพรบอกว่าวันก่อน
ก่อนที่จะออกรางวัลมีแม่ค้าเดินเลขขายลอตเตอรี่ในหมู่บ้าน
แล้วเลขที่ตัวเองต้องการสองใบมี
มีสองใบแต่คนขายบอกว่าไม่แยกขายนะจะขายเป็นคู่
แกก็เลยไปชวนป้าจรัสเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันมาร่วมซื้อแล้วแบ่งคนละใบ
แล้วสุดท้ายก็ได้ก็โดนกันทั้งคู่เลยนะคะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ซึ่งเลขที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่เลขอะไรหรอกก็บอกกันตรงเลย
แกบอกบอกว่าเป็นเลขก้านทูบที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยจุดเสียงท้ายนั่นแหละ
แล้วก็ติดตามแม่น้ำหนึ่งมาตลอดแล้วคราวนี้โอ้โห
ปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วนะคะคุณป้าจรัสบอกว่าดีใจสุด
เหมือนได้ร่วมทำบุญกันมากับเพื่อนบ้าน
นี่เงินจำนวนนี้นะคะก็จะนำไปใช้ปลูกบ้านที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ
หนี้แล้วก็ที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้จ่าย
แล้วไม่ลืมที่จะแบ่งไปทำบุญด้วย
สาธุกันล่วงหน้าเลยนะคะยินดีด้วยค่ะ

พระถูกลอตเตอรี่
พระถูกลอตเตอรี่เพราะใจดีอยากอุดหนุน
ญาติโยมที่มาเดินเลขขายลอตเตอรี่
คือต้องบอกว่าแม่ค้าเนี่ยยัดเยียดนะ

เพราะว่าคนที่ขายบอกว่าช่วยซื้อหน่อยเถอะ
เนี่ยยังขายไม่ได้เลย พระคุณเจ้าเนี่ย สุดท้ายแล้วพระคุณเจ้า
ด้วยความใจดีด้วยความมีเมตตาท่านถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะที่ชัยภูมิค่ะคุณผู้ชมนะคะพระคุณเจ้าท่านนี้ท่านชื่อว่าพระพรชัยอืม

พระพรชัยท่านเปิดใจบอกว่า
โชคได้ลาบมาจากญาติโยมที่รู้จักกัน
เอาลอตเตอรี่มาให้ช่วยซื้อสามใบด้วยกัน
ส่วนตัวไม่นิยมที่จะซื้อลอตเตอรี่ไม่ชอบเสี่ยงดวงพูดง่าย
แต่อยากช่วยญาติโยมก็เลยตัดสินใจซื้อมาหนึ่งใบ
กระทั่งทราบว่าไอ้หนึ่งใบที่ซื้อมาใบเดียวเท่านั้นแหละค่ะ

พระพรชัยท่านก็เลยบอกว่าเงินที่ได้บางส่วนจะบริจาคให้วัด
เพื่อซ่อมแซมสาราแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ชำรุดภายในวัดนั่นแหละ
แล้วก็พระพรชัยบอกว่าเดี๋ยว สัมภาษณ์เสร็จแล้วใช่ไหมนักข่าว
อาตมาพร้อมกับญาติโยมขอตัวก่อนไปไหนคะ
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพชัยภูมิค่ะ
ไว้เป็นหลักฐานจากนั้นเดี๋ยวจะเดินทางต่อเข้ากรุงเทพเลย
มารอขึ้นรางวัลเช้านี้แหละ
มาเองเหรอพระคุณเจ้าฮะ มาเองเลยนะคะที่กองสลากที่สนามบินใช่ไหมคะ
สนาม บินน้ำ ใช่ ค่ะ ไม่ฝาก ใคร รอบคอบมุ่งมั่นแน่วแน่ สนามบิน น้ำ สำนักงานสลากกินแบ่ง
นะฮะนี่ถูกแค่หกล้านหกล้านหกล้าน อ่านซะดังใช่ ค่ะ
ที่จังหวัดแพร่สูงเม่นก็มีเศรษฐีหน้าใหม่ค่ะ
คราวนี้เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบปีเลยนะคะ
คือแกเล่าให้ฟังคุณตารังศรีบอกว่าคืนก่อนออกรางวัลฝันว่า
มีลูกแก้วสีเงินสีทองตกมาจากฟากฟ้ามากองรวมกันที่หน้าบ้าน

พอรุ่งเช้าก็เลยออกไปตามซื้อเลขที่ลงท้ายด้วยหนึ่งเจ็ดทั่วตลาดเลย
ก็ถามว่าถามหลานว่าออกเลขอะไร

ตนมาดูเท่านั้นแหละค่ะเอ้าไอ้สิบกว่าใบที่ซื้อมาน่ะ

แล้วก็เงินที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้แล้วก็ให้ลูกหลานต่อไป